คุณผู้ชมค่ะกินเจนั้นสามารถเลือกกินได้หลายที่
แต่ว่ามีอยู่สองที่ค่ะที่เขาจัดให้กินแบบฟรีเลย
อกอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
มีที่ไหนกันบ้างไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ที่แรกบริเวณข้างอนุสวรีพระนครศรีบริรักษ์
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเด้อ
อนี่ อีสานบ้านเฮาขอนแก่นจังหวัดใหญ่เหมือนกันนะ อีสานอีสาน

ทุกเพจทุกวัยพากันมารอต่อคิว
เพื่อรับบริการเมนูอาหารเจค่ะ
ซึ่งเมนูเจเหล่านี้ก็ได้กลุ่มผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญ
มาจัดโรงทานเจให้ทานฟรีเลย
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะ

แล้วก็จะให้บริการต่อเนื่องไปถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ
โดยโรงเจนี้ค่ะทางกลุ่มเพื่อนบุญห้าสิบสี่ขอนแก่น
ได้ใช้พื้นที่ถนนรอบบึงแก่นนครระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
ตั้งเป็นโรงครัวสำหรับการประกอบอาหารหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ผู้แสวงบุญก็จะได้เข้ามารับประทานอาหารเจกัน
แต่ละวันเนี่ยนะคะจะมีการกำหนดเมนูเจที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป

เมนูที่เขานิยมกันมากนะคะ
ก็อย่างเช่นขนมจีนน้ำยาเจ
เรียกได้ว่าพอตั้งปุ๊บก็หมดปั๊บเลย
อย่างรวดเร็วเลยนะคะหน้าตาน่าทานมากนอก
จากนั้นก็มีขนมหวานแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม
เมนูก๋วยเตี๋ยวเจต้มจับชายราดหน้าเจ
บัวลอยต้มถั่วเขียวมีมากมาย
เมนูที่ทำเนี่ยก็จะอิงไปตามวัตถุดิบที่มีอยู่นะคะ
เพราะว่าวัตถุดิบที่ว่าเนี่ยก็มาจากการบริจาคอีกเหมือนกัน
เรียกว่ามีผู้ใจบุญสมทบกันมา
ผู้ที่เป็นแม่ค้าแม่ครัวเขาก็ประกอบอาหาร
เอามาให้ผู้ที่ถือศิลป์กินเจเขาได้รับประทานกันแบบฟรี

บริเวณริมถนนเศรษฐกิจหน้าอาคารพาณิชย์
เลขที่ห้าสิบเจ็ดทับหกสิบสี่หมู่หก
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นี่ผู้คนต่อแถวยาวเหยียดเลยนะคะ

เพราะว่ามีสองสามีภรรยานะคะ
ก็คือคุณคเนธชินธนกิจอายุหกสิบแปดปี
และคุณจิตราพรชินธนกิจอายุหกสิบสี่ปี
ร่วมกันกับคณะชนบุรีโชคถาวรกว่าสิบคน

แล้วก็กำลังตักอาหารใส่ถุงใส่จาน
ให้กับผู้คนที่มารอรับประทานอยู่นะคะ
ก็จะมีทั้งคนทานที่นี่เลยแล้วก็เอากลับบ้านด้วย
แต่ละวันเนี่ยจะมีประมาณสักสิบห้าอย่างด้วยกัน

ขนมหวานน้ำดื่มก็มีมาเสร็จสับ

โดยคุณคเนธและคุณจิตราพรเล่าให้ฟังบอกว่า
ทำอาหารเจให้กับประชาชนฟรีเนี่ย
มาตั้งแต่วันที่แปดแล้วก็จะทำถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม

ให้บริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง

ทำแบบนี้มานานสิบหกปีแล้วนะคะ
แล้วก็ปีนี้ค่ะถือเป็นปีที่สิบหก
รายจ่ายเล่าให้ฟังแล้วกันแจกแจงคือ

ต่อวันนะที่เขาแบบทุ่มทุนแบบนี้
รวมสิบวันก็ประมาณ หกเจ็ดแสนบาทอะ

เขาก็เป็นคนมีสตางค์มีความพร้อม
ที่ทำแบบนี้เพราะทั้งสองคนบอกว่าเคยยากจนมาก่อน
ตั้งใจเอาไว้เลยว่าถ้ามีเงินเมื่อไหร่
จะตั้งโรงทานแจกอาหารฟรีให้กับชาวบ้านที่มีรายได้น้อย
นี่เป็นความตั้งใจอย่างสูงสุดเลยนะคะ
และในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของ

ก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะถวายเป็นพระราชกุศล
แล้วก็จะทำฟรีทำแจกแบบนี้ต่อไปเรื่อย

เพราะว่าการทำการกุศลแบบนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้

ต้องมีแรงด้วย อดทนมีใจด้วย มีใจ

เรื่องของการทำความดีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินทองมากมาย
ใครมีกำลังมากก็ทำมาก

ให้เนี่ยให้มากให้น้อยมันก็ถือว่าเป็นการให้เหมือนกันเป็นสิ่งดีที่มอบให้เหมือนกันนี่